เปย์สำหรับน้องสาวเท่านั้นนะคะแต่บอกเลยว่าถ้าเป็นกับคุณแม่แล้วแล้วก็มีเท่าไหร่เทหมด
หน้าตักเลยค่ะจัดเต็มจริงนะคะแล้วก็บ้านนี้แน่นอนลูกชายเขาเยอะ
จับจ้องดีๆคุณค่ะนี่ซองแดงๆเขียนอะไรตัวเลขเยอะแยะเลยคือตัวเลขหน้าซองนี้นะคะเขาบอกว่าอุ้ยมงลงเป็นลูกกระตันยูสายเปย์
มอบให้กับเฮียบอยเลยเขียนตัวเลขหน้าซองนี่ไง
เป็นเงินนะคะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
พร้อมกับข้อความขอให้คุณแม่เนี่ยเห็งแข็งแรงแข็งแรง
จะเอาเงินล้านยัดเข้าไปซองเดียวมันไม่พอ
ไงเขียนไปเลยหน้าซองว่าให้เท่าไหร่

เพราะว่าเงินทั้งหมดเนี่ยโอนเข้าบัญชีคุณแม่เรียบร้อยแล้ว
สุดยอดเปย์หนักมาก

ดิฉันบอกเลยว่าถ้าอยู่บ้านเนี่ยดิฉันกดดันนะ

จริง ลูกชายคนกลางโอ้โห
ยายหน่องมาแล้วไม่ขอน้อยหน้า
ทำคอนเทนต์มาเลยนะพี่ชายเขียนแค่ตัวเลขใช่ไหมนี่

คุณผู้ชมดูเป็นปึกหลายปึก

ซองแดงของเฮียนองที่เตรียมให้คุณแม่งามทิพย์เนี่ยนะคะ

เขียนแคปชั่นเลยอวยตัวเองเอาไว้เสร็จสับบอกว่า
สุดยอดไปเลยลูกนัมเบอร์วันคุณแม่ที่ตามหาอยู่นี่แล้ว
ตามหานี่นะ และน้องชาย คนเล็กเขาก็มาเหมือนกัน คุณครู ปีนี้ ก็ใช้
หนุ่มพัฒน์เนี่ยเข้ามาแซวพี่ชายบอกว่าโอ้โหสุดยอดเลยพี่ลูกชายคุณภาพ
ส่วนเฮียบอยเนี่ยก็มาตั้งคำถามว่า

เอ้าเกมพลิกซะงั้น

แต่ว่าแม่งามทิพย์ค่ะมาเอาฮายิ่งกว่า
มาตอบเฮียบอยบอกว่าจริงครับ

สรุปแผนซ้อนแผนสรุปแล้วก็คือ
เงินจากเฮียหน่องเนี่ยไม่ได้กระเด็นสักบาทเลย

บอกว่าเฮียหน่องเนี่ยแอบส่องซอง
เงินของน้องดูว่าคนอื่นให้แม่เยอะหรือเปล่า
ทั้งที่เงินของตัวเองที่ใส่ซองให้คุณแม่เนี่ย
ก็เป็นเงินที่เคยยืมแม่มาทำงาน
นี่เรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเงินใช้หนี้
ใช้หนี้ให้แม่แต่มันเยอะไง
ก็เลยออกหน้าหน่อยว่าเออให้แม่ตุดจีนอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ

รักกันมากเขาเรียกว่าแซวกันเล่นนะ
หักเหลี่ยมเฉือนคมกันสุดฤทธิ์เลยนะฮะ
เอาเป็นว่าสะดวกแบบไหนจะเป็นเอฟซีใครก็ได้หมดเลย

เนาะ จริงโอ้เนี่ยเห็นคุณแม่ได้ขนาดนี้แล้ว
ถ้าเป็นคุณแฟนล่ะจะได้เยอะขนาดไหนเนาะ
รอดูกันต่อไปนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ